จากธนาคารกรุงเทพ

แล้วก็ไลน์มาพูดคุยวันนี้ทั้งสองพิธีกร

สุขภาพยังดีอยู่ไหมไลน์มาพูดคุยกันหน่อย
ด้วย ใช่ค่ะมาเริ่มกันเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ

คุณตาเนี่ยยังคงแข็งแรงอยู่เลยนะคะ

เอาของเล่นของเด็ก ใช่พวก ของเล่นเหรอ
ตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาต่างของเด็กที่เด็กเนี่ยเขาเล่น
แล้วเขาก็เลิกเล่นไปแล้วโตขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ

ใช่แต่ว่าคือเด็กพอเขาเล่นพักหนึ่ง

ก็คือคุณตาเอามาผูกไว้ในที่ที่นั่งพัก
ก็เลยสามารถแบบนอนดูเพิดเพลินเจริญหูเจริญตาได้

เห็นไหมบางอย่างที่มันดูเหมือนจะไม่มีค่า

มันอาจจะมีคุณค่าสำหรับบางคนก็ได้

ถูกต้องค่ะนี่ก็เป็นความสุขเล็กของคุณตาสง่าด้วงนคร

ทำการเก็บสะสมตุ๊กตาแล้วก็ของเล่น
ลูกหลานเลิกเล่นเลิกใช้มากว่าร้อยชิ้นเลยทีเดียว
ก็นำมาผูกเชือกแขวนไว้ที่ใต้หลังคา
ในที่พักผ่อนเนี่ยค่ะเอาไว้นอนดูแบบนี้คุณ
เหมือนตอนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยนะ

ใช่ก็สร้างความสุขเล็กน้อย
ความเพลิดเพลินใจให้กับคุณตาในวัยชราได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
และก็เลยสร้างความฮือฮาให้แก่ชาวบ้านที่เขาพบเห็นด้วย
จากการนำของเล่นที่ดูไม่มีค่า

ประดับตกแต่งเก็บไว้นอนดูเพื่อแก้เหงาคลายเหงานะคะ
คุณตาบอกว่าในช่วงนี้อายุมากขึ้น
เหินไปไหนก็ไม่ค่อยจะสะดวก
ก็เลยออกมานั่งพักผ่อนที่บริเวณเพลิงพัก

มีลูกหลานแล้วก็ญาติพี่น้องในหมู่บ้าน
เข้ามาคุยกันเป็นเพื่อนแก้เหงามากมาย
ก็เลยได้นำเอาเจ้าตุ๊กตาของเล่นของลูกหลาน

เพื่อนอนดูแก้เหงาเป็นเพื่อนจ้า
หลานมันเลิกเล่นแล้วมันก็แขวนเขาไว้ไง เอาไว้ดูเล่น เวลานอนก็ถูโน่น เพลินดี เพลินดี
เงินดีค่ะคุณตาสง่ายังบอกอีกด้วยนะ

ทิ้งไปเนี่ยมันก็เสียดายเนาะ
เพราะว่าของเล่นมันมีจำนวนมากเลยคุณดูสิ
เสียเงินซื้อกันมาแล้วแพงด้วยนะ

พอรวมกันแล้วเนี่ยคุณมูลค่าตุ๊กตาเหล่านี้

แต่ว่ามูลค่าทางใจมันเยอะกว่า
ถูกต้องนี่แหละค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป
บางอย่างสิ่งของบางอย่างที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าเหลือใช้
เรามองว่าตอนนี้มันไม่มีคุณค่าอะไรจะไปทิ้งก่อน
มันก็เสียดายของเสียดายเงินที่เคยซื้อมา
เราเอาไปมอบให้กับคนที่เขาเห็นคุณค่าของเขา
หรือว่าต้องการของเล่นของใช้แบบนี้ก็ยังมีอีกมากมาย

พากันไปที่จังหวัดมหา

เจอเลยเจอลูกประคบ

แต่ว่าลูกประคบนี่มันใหญ่โตมโหลาน

ลูกประคบใหญ่ยักษ์แบบนี้แหละ อันนี้พ่อประคบค่ะไม่ใช่ลูกประคบ
เรียกได้ว่ามาแบบเป็นตัวพ่อตัวแม่เลยเป็นลูกประคบใหญ่โอ้โห
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยครับคนไปนอนข้างล่างแบตแต่แน่นอน
น้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมครับ หนักมาก สามร้อยกิโลกรัม พบคนยังไงล่ะคุณ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมีภาพให้ดูแน่แต่ว่านี่เป็นฝีมือของกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพร
แล้วก็แปรรูปหนองคูหมู่สี่ตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
เขาร่วมกันทำขึ้นเป็นพิเศษ เอามาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับรู้ว่านี่คือสุดยอดผลิตภัณฑ์ของดีของชุมชน
ส่วนลูกประคบเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจัดนั่นจัดเต็มด้วยสมุนไพร
มาเพียบโอ้โหอย่างละยี่สิบเก้ากิโลกรัมหลายสิบชนิดอัดแน่นอยู่ในนั้น
จากนั้นก็มาผสมรวมกันแล้วก็ต้มลูกประคบสมุนไพรเพื่อที่จะเตรียมนำไปใช้นะครับ
นี่ต้องมีพรามทำพิธีท่องมนต์คาถากำกับความตามความเชื่อโบราณ
แล้วก็นำไปลองใช้ดูด้วย เป็นยังไงใช้ได้จริงเหรอ?
เดี๋ยวจะให้ดูเวลาใช้ไปใช้กับคุณยายท่านหนึ่ง

ใช่สองสามคนสี่คนเนี่ย

ได้แล้ว
ที่สองเนี่ยเป็นยาแก้ อ้าวอีกที อีกที อื้อฮือ

หายไปจากหมู่บ้านแล้วหาไม่เจอ หายปวดเมื่อย อ่าเขาเป็นแบบเหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ดูนี่
ลูกประคบนี้แล้วมีแบบแบบสามคนเลยมาแบบแท็กทีมก็มี
ใช่แล้วโอ้โหเขาบอกว่าการใช้ลูกประคบสมุนไพรเนี่ยนะครับก็แก้ปวดเมื่อย
ช่วยระบบการไหลเวียนโลหิตฟกช้ำแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ

นี่ไม่พอนะคือถ้ามาประคบแบบนี้มันใช้แรงงานคนหลายคน

เป็นห่วงคุณยายเหมือนกันนะคะคุณ
ไปห่วงยายเขาโอเคสบายดี

ล่ะแล้วนอกจากนี้เขามีการวางรูปประคบไว้เฉยด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพ
วางเอาไว้แล้วก็ให้คนไปล้อมได้ด้วย
ไม่ต้องมาทิ่มยกทิ่มยกอย่างนี้เพราะว่าบางทีมันเหนื่อย

น้องน้องสามคนนี้ยังไม่หายเมื่อยอีกหรอ

นี่แบบมานั่งล้อมกันอย่างนี้ก็มี
ฉันว่าแบบนี้แหละควรทำแบบนี้ตั้งแต่แรก
น่าจะสะดวกสบายแล้วก็ง่ายหน่อย
แต่จริงแล้วภาพรวมของหมู่บ้านนี้นะครับ
เขาเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีสมุนไพรดีเยอะ
ช่วยแก้ปวดเมื่อยได้นะครับ
แล้วก็ถ้ามีใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดมหาสารคาม
ลองไปใช้บริการนะครับของกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพร
และแปรรูปหนองคูตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
เห็นไหมผลิตภัณฑ์เขามีหลายอย่าง

ผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างนะคะ
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาบอกว่า
ให้คุณชนะลองไปนอนดู
จะได้เอาลูกประคบมาประคบดู

นั่นน่ะสิข้างหลังก็บ่นอยู่นะว่า

โอ้โหจากเดินไม่ได้กลายเป็นคลานแทนแล้วครับ
คุณคือคนที่เขายกมาแล้วเขาวางใส่คุณอย่างนี้หรือเปล่า

ว่าไม่ต้องเป็นห่วงคุณยายเพราะว่าเขาใช้แรงงานผู้ชายเนี่ยแบกแล้วก็ค่อยวางลงเบา
อันนี้เป็นการทดลองดูว่าสามารถใช้ได้จริง
วันนี้คุณยายยังปลอดภัยดีนะจ๊ะ

แต่ว่าไม่ต้องซื้อมาใช้ที่บ้านนะคุณผู้ชม

เอาล่ะคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาทักทายกันเยอะมากเลย
ต้องบอกด้วยว่าช่วงนี้หลายพื้นที่เริ่มที่จะมีฝนตกแล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวของเรายังไม่หมดคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเมนูอีกหนึ่ง

แต่ว่าอีกหนึ่งเมนูที่เขาสามารถซื้อกลับมา

ก็คือเม็ดบัวอบกรอบ
โอ้โหเม็ดบัวอบกรอบ

สรรพคุณดีมากเลยมีประโยชน์มากด้วยนะคะ

เดี๋ยวต้องตามคุณวัชรีดวงใสไปดูกันเลย
ในช่วงของตลอด หา เรื่องตลอด หาเรื่อง

นั้นนะคะ เมื่อกลีบมันร่วงโรยลงไปก็

แล้วก็นำเม็ดข้างในนี่แหละค่ะไปทอด

ออกมาจึงเป็นโอกาสดีที่ชาวบ้าน

เมืองพิจิตร ใครที่สัญ
รไปมาบริเวณบึงสีไฟก็
เห็นมีฝักบัววางขายบาง
ก็ซื้อกินเล่นเป็นกำเลยค่ะ นอก

ช้าค่ะ เพราะดอกบัวกำลังสวยเลยค่ะ

ก็คือนางเฉลียวบุญคลี่อายุหกสิบปี

ยอดนิยมของเมืองชาละวันค่ะ

จากฝักนี่แหละค่ะ กว่าจะได้แต่ละเม็ดแหม่ก็ต้องใช้เวลา
เพื่อคัดแยกดีบัวออกจากเมล็ด
เพราะดีบวกขมมากค่ะ
เมืองทองขายที่อื่นก็ขายดีมากเลยเขา ตากแล้วก็ไปอบ ไม่ขมมากจริงๆค่ะพี่
ขมมากจริงๆค่ะ แต่หวานเป็นลม ขมเป็นยา เพราะดีบัวเป็นยาชั้นดีทีเดียว
เพราะช่วยขยายหลอดเลือดหัวใจช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดแก้เบาหวาน
บรรเทาอาการในโรคเส้นเลือดหัวใจตีบให้ดีขึ้นค่ะ
หลังจากคัดแยกดีบัวออกจากเม็ดแล้วก็นำเม็ดบัวที่ได้ไปล้างด้วยน้ำสะอาด
ทอดในน้ำมันและเข้าเครื่องเพื่อทำการอบกรอบค่ะ
เฉลียวบอกว่าทำเม็ดบัวทอดกรอบมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพิจิตร
ในช่วงเย็นอยากมีรายได้เสริมเพื่อเลี้ยงครอบครัว จึงนำเม็ดบัวทอดไปขาย
ช่วงแรกยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะมีราคาค่อนข้างแพงค่ะ
แปะหน้ารถจักรยานไปเนอะ ไปถึงก็ไปถามเขาว่ารับเม็ดเม็ดบัวทอดไหม
ส่งสี่บาทเขาบอกว่าโอ้ไม่ไม่รับแล้วเขาก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
เราก็ยังเทียวไปอีกนะเทียวไปอีกสองครั้งสามครั้ง
ก็ไปเตียวไปถามเขาอยู่นั่นแหละเขาก็บอกว่าอะเอาไว้ลองเอาไว้ดู
พอไว้ดูปุ๊บวันนี้ก็ขายได้
เมื่อเริ่มติดตลาดเม็ดบัวทอดกรอบก็ขายดีตลอดมา
เมื่อลูกชายเรียนจบก็กลับมาต่อยอดและยึดเป็นอุตสาหกรรมครอบครัว
ตั้งเป็นแบรนด์เม็ดบัวทอดกรอบแม่จินดา
พอลูกกลับมานี่ลูกก็ขายดีนี่ลูกก็เดินเรื่องออท็อป
พอลูกเดินเรื่องออท็อปได้ ก็ขายดี
ต่อไปนี้เราก็จะออกบูธของออท็อปไปเรื่อยๆ
บัวนั้นหากินยากค่ะต้องเป็นตามฤดูกาล
เพราะแต่ละปีจะมีเพียงแค่ช่วงเดียวเท่านั้น
ที่บัวจะออกฝักและมีเมล็ดออกมา
แต่หากบางปีแรงมากไม่มีน้ำก็ทำให้ไม่มีเม็ดบัวรับประทาน
ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดพิจิตร
ก็สามารถอุดหนุนเม็ดบัวทอดกรอบป้าจินดาได้
รสชาติกรอบหอมมันอร่อยถูกหลักอนามัย
เพราะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น
ที่สำคัญค่ะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี
มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบอยู่ถึงร้อยละยี่สิบ
โดยทางร้านมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกสองแบบค่ะ
แบบกระป๋องราคา หกสิบ บาท และแบบถุงถุงละ สามสิบห้า บาทค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวเทราะทีวีรายงาน
โอ้โหเห็นแบบนี้น่าทานแถมมีประโยชน์เยอะด้วยนะน้องใบตอง
เม็ดบัวมีสรรพคุณเยอะมากเลยมีวิตามิน
มีธาตุเหล็กมีฟอสฟอรัสอะไรต่างแล้วก็ช่วยบำรุงหลอดเลือดบำรุงตับต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะป้องกันมะเร็ง

ถูกต้องแล้วก็เป็นทั้งของดีเมืองพิจิตร
เป็นของฝากที่ซื้อติดไม้ติดมือกลับมา
คนให้ก็มีความสุขคนได้รับก็ชอบใจ

มีโอกาสไปซื้อเม็ดบัวอบกรอบกันด้วยนะ
ฉันซื้อติดไม้ติดมือกลับมาสองถุง

พูดเลยนะเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ไง
ฉันก็เลยอยากได้รับประโยชน์นี้คนเดียว

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ของกินรออยู่อีกเพียบแล้วได้รับประโยชน์ด้วย